พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อไปนี้

ในคืนวันพระรหัสบดีแบบนี้กับเราสามคน

คนเราเคยอ้วนรวยดัง

มันจะมีผลเกี่ยวกับโงหงโงเห้งอะไรอย่างนี้บ้างไหมฮะ

เออ แล้วก็ไม่ได้ผอมลงจนแบบ

ที่วันนี้เนี่ยเพราะว่าเราต้องเตรียมตัวรับ

แขกรับเชิญคนนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะไม่มีใคร
ในยุคนั้นไม่รู้จักน้อง

ที่สร้างกระแสมาจากท่านี้เลย

เอาง่ายยุคก่อนปีสองพันแหละ

ต้องบอกว่าเป็นนักร้องที่สร้างปรากฏการณ์

แล้วก็ไม่มีใครในซอกซอยถนน

ขอต้อนรับครับคุณปุ๊กกี้ปริศนาพลายแสงฮะ

ไม่เจอปุ๊กกี้นานมาก
จำได้กี่ปีอู๋หลายปีเป็นสิบไหม

ถึงบอกไงว่าเราไม่ได้เจอปุ๊กกี้นานมาก

ว่านี่คือความคิดถึงที่เราเชิญแขกรับเชิญคนนี้

ก็จะคิดถึงเธอเช่นเดียวกัน

ดังวงการมาถึงเราคือดังฉาบฉวยดังเหมือนดอกเห็ด

คำว่าล้านตลับนี่มันยิ่งใหญ่จริง
ทำไมคุณยังไม่รู้ว่าคุณดังขนาด
อาจจะไม่มีเวลาที่จะสนใจกระแสข่าวเท่าไหร่
เพราะวันก็มัวแต่เข้าห้องอัด
ขึ้นเครื่องบินไปออกคอนเสิร์ตตามแบบต่างจังหวัด

เดินทางไม่ใช่แค่จังหวัดเดียวด้วยนะบางบางครั้งอะ

ต้องมีการแห่กันก่อนก่อนเล่นคอนเสิร์ตมีแห่

อะก็จะแบบ ยังไง แล้วก็จะแบบ มาแล้วปุกกี้มาแล้ ว
แล้วก็จะเป็นแฟนๆขี่มอเตอร์ไซค์ตาม
อย่างเงี้ยคือแบบ คือแบบ มันเป็นภาพนั้นเลยใช่ไหม

อยู่กับความสุขอย่างนั้นในวงการบันเทิงอยู่นานแค่ไหนฮะ
แป๊บเดียวเองค่ะ น่าจะสักสองปี
ตอนนั้นที่ออกจากวงการก็คือตั้งท้อง

คืออันนี้ก็คือเหมือนกับว่ามีปัญหาทางกับคุณยายกับคุณแม่
ทีนี้ ก็ยังไม่คลอดน้องก็
จะมีพี่ๆนักข่าวติดตามหลังจากคลอดแล้วด้วยก็

จำได้ไหมครับว่าข่าวตัวเองอยู่หน้าหนึ่งอยู่นาน แค่ไหน นานแค่ไหน

ประมาณติดถ้าติดต่อกันเจ็ดวันได้ค่ะ
ถ้าทุกวันเนี่ยแล้วหลังจากนั้นคนก็จะจับตามองว่าชีวิตตอนนี้เป็นยังไง
เหมือนมีช่วงหนึ่งออกจากบ้านไม่ได้เลยเนอะ

คิดถึงวงการนี้ไหมเวลาเปิดดูหรือมีคนเอาเพลงของคุณมาร้องบ้างหรือ
มีรีสตรงรีสเตจกันแล้วมีการเอาเพลงคุณมาร้อง
คิดถึงค่ะได้กลับมาคืนเวทีกับ Raptor ล่าสุดก็รู้สึกว่า

เนาะแต่ว่ามันคืออีก feel หนึ่ง

แต่วันนี้ที่มารายการท็อกทะลุดาว

เป็นแฟนคลับอาจารย์ลักษณ์เหรอ อ้าว พ่อ หมอ ใช่ค่ะ คือแบบว่ารู้สึก

อาจารย์พื้นจริงว่าจะเจอพระหันท์ในจร
กลับไปเหมือนเดิมกลับไปเป็นเด็กเสิร์ฟ
กลับไปเป็นคนเช็คอินกระเป๋าชีวิตเขาทำได้ยังไง
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเขากลับมาวงการบันเทิงเคยมีโอกาสขึ้นคอนเสิร์ต

จะเป็นยังไงจะมีโอกาสกลับมาแล้วเป็นที่ของเขาได้อีกครั้งหนึ่งไหม

ทิ้งมันไปง่ายๆ
ดวงชะตานี้เมื่อสิบแปดปีที่แล้วราหูทัพเนี่ยเธอดัง
มันจะครบรอบสิบแปดปีอีกรอบนึงเนี่ยในวันที่ สิบหกมกราคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ผ่านมาเนี่ยนะ

คนเราสามารถหมดรักคนคนหนึ่งที่ดีมากกับเราเนี่ยได้ง่าย ๆ เลย